เหมือนว่าจะจบลงด้วยดีแล้ว

ปนัดดาหรือว่าซื้อเจ๊สั่งลุยลงทุนกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
ฉันชอบใส่ไม่ง้อให้ฉันออกฉันก็ออก

ปัญหาสุดคาราคาซังเรื่องธุรกิจยิม
นางงามตัวแม่บุ๋มปนัดดาเคยเช่าพื้นที่ของนางเอกสายแบ๊วเจนนี่เทียนโพสุวรรณ

ตอนนี้เหมือนจะได้ข้อยุติลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่เจนนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
จะยินยอมจ่ายค่าเสียหายจำนวนเงินสามล้านบาท

เพื่อแลกกับการให้ย้ายออกจากพื้นที่ภายในสิ้นปีนี้นะคะ

แล้วก็สั่งเดินหน้าเตรียมเปิดตัวฟิสเน็ตที่ใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย
งบประมาณฟังซะให้หูผึ่ง ค่ะ
ทุ่มไม่อั้นสามสิบล้านบาทนะฮะ

พี่บุ๋มลงทุนใหม่สามสิบล้าน

ใช่บอกเลยว่าจะหาสิ่งที่ดีที่สุด
ให้กับลูกค้าและผู้มาใช้บริการค่ะ

แต่ล่าสุดเขาก็มียื่นข้อเสนออื่นมาอีกนะคะ
โดยที่เหมือนกับจะซื้อบางอย่างเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ค่ะ
บุ๋มก็เหนื่อยกับการเจรจาแล้วอะ
ก็เลยคิดว่าเอาอะไรก็เอาเถอะ
พี่ขอจบค่ะจบไม่จบพี่ขอจบค่ะ
ค่ะพี่เหนื่อยแล้วค่ะพี่ขอไปที่ใหม่ดีกว่า

ที่ใหม่ สามสิบ ล้านค่ะ
ห่างจากที่เก่าก็ประมาณกิโลหนึ่ง
ที่ใหม่เอกสารพร้อมค่ะ เป๊ะค่ะ
คือถ้าไม่มีเอกสารพี่ไม่เซ็น

เพราะว่าเราเรียนรู้จากที่เก่า
เราเรียนรู้ต้องขอบคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้น
มันทำให้เราโตขึ้นมันทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น
ก็น่าจะสักประมาณต้นปีหน้าอาจจะกุมภาอะไรอย่างนี้ค่ะ

อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหทุนมากกว่าด้วย สามสิบ ล้าน
แถมมาตั้งใกล้ห่างกันกิโลเดียว
มันเก๋ตรงนี้คุณผู้ชม มาตั้ง ตายแล้ว
เหมือนเซเว่นปากซอยบ้านพี่เลย

ห่างกันไม่ถึงโลเข้าเซเว่นไหนดี
โอ้ยตายแล้วตอนนี้อาจจะเกิดดราม่าอีกหรือเปล่า

คืออย่างนี้พี่บุ๋มบอกเอาไว้ว่าที่ย้าย

ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่บุ๋มว่าไงอะ

ด้วยเพราะว่าจะได้เดินทางสะดวกนั่นเอง

บุ๋มเขามีลูกค้าเก่าที่อยู่ในพื้นที่เดิม

ทำไมต้องเขียทำไมต้องชง

แบ่งกันแบ่งลูกค้ากัน

เหมือนเซเว่นอะมีหลายสาขาในซอยเดียวกันโอ

อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วกัน